อันนี้คุณตาวัยแปดสิบสองปีชาวจังหวัดนครปฐมนะคะ
นำภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจเลยค่ะ
ให้ติดตามจับกลุ่มแก๊งดูดซ่วมหน่อย
อ้างว่าเป็นของเทศบาล

เพราะว่าทางเทศบาลในพื้นที่ยืนยันว่ามันไม่ใช่รถของเทศบาล
หมื่นนี่คือยังไงดูดเหมารวมทั้งหมู่บ้านเหรอคะ?
ค่าบริการนะคะหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
เหตุเกิดขึ้นเมื่อสองวันก่อน
นายประเสริฐศรีเล็กดีอายุแปดสิบสองปี
คุณตาท่านนี้เนี่ยเป็นชาวบ้านในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลคลองนกกระทุง

ก็บอกว่าเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจสภบางเลน
ให้ช่วยติดตามจับกลุ่มแก๊งดูดซ่วมหน่อย

อ้างบอกว่ามาจากเทศบาลตำบลลำพญา
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยคุณตาบอกอยู่คนเดียวด้วย
ลูกชายก็ไปส่งกล้วยไม้ที่กรุงเทพ

เรียกค่าใช้จ่าย หกพันเจ็ดร้อย บาท
และยังบวกค่าบริการเก็บสิ่งปฏิกูลอีก สามพัน บาท
รวมแล้วก็จ่ายไปหนึ่งหมื่นบาท
โดยบอกว่าเดี๋ยวจะนำเงินมาทอนสามร้อย

ใช้เวลาทั้งหมดประมาณสามสิบนาที
คุณตาบอกว่าตัวเองก็สงสัยอยู่ว่า

ก่อนหน้านี้เคยคุยกับเพื่อนบ้านว่า
จะไปขอให้เทศบาลมาดำเนินการดูดซ่วมอยู่แล้ว
ทีนี้นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านแล้วเห็นรถดูดซ่วมมาเนี่ย

สูบซ่วมก็สีฟ้าไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน

ด้านนายธพรลูกชายบอกว่าขณะเกิดเหตุเนี่ย
เขากับแม่ไปส่งกล้วยที่กล้วยไม้ที่กรุงเทพ

ก็เลยไปเปิดดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นเป็นรถหกล้อสีฟ้าขับมาจากทางพุทธมนตร
เข้ามาสูบซ่วมในบ้านแล้วก็
ประสานไปทางเทศบาลแล้วก็เลยมาทราบทีหลังค่ะ
ว่าบีดาถูกหลอกไม่ใช่รถของเทศบาลนะคะ

ส่วนนายเทพการเกียรติสิริประหลัดเทศบาลตำบลลำพญาก็บอกว่า

ให้เอกชนมาร่วมบริการในการดูดสิ่งปฏิกูลแบบนี้
รถที่ปรากฏในภาพยืนยันไม่เกี่ยวอะไรกับเทศบาลเลยค่ะ
ส่วนลูกบ้านที่ต้องการจะให้เทศบาลเข้าไปดำเนินการเรื่องสิ่งปฏิกูล
ก็ต้องไปแจ้งที่กองสาธารณสุข
เจ้าหน้าที่จะดำเนินการตามขั้นตอนให้
เรื่องต้นก็เลยสอบปากคำผู้เสียหายเอาไว้เป็นหลักฐาน
และให้ชุดสืบสวนเนี่ยลงพื้นที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆนะคะ
จะได้หาเบาะแสติดตามตัวแก๊งดูดซ่วมเนี่ยมาดำเนินคดีค่ะ